ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะมีปัญหามากมายที่รัฐบาลจะต้องแก้ไขค่ะ
หนึ่งในผู้ที่ต้องรับบทหนักก็คือผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ได้ตั้งแนวทางเอาไว้แล้วก็ต้องไปให้ถึงแนวทางที่ตั้งความหวังเอาไว้ด้วยนะคะ
วันนี้ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ประมวลภาพต่างๆมาเพื่อที่จะให้ได้ดูบรรยากาศเหล่านั้น
เป็นการให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่าไหร่
จนกว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจจะไกลแสนไกล
และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง
ม วันที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิต
มาเท่าไหร่ ต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่
กว่าจะเจอจุดหมาย ที่อาจดูไกลแสนไกล
ไม่รู้อีกนานแค่ไหนถึงจะสุดทาง
จึงอยากจะขอ ส่งเพลงนี้แทนพลัง
ว่าอย่ากลับหลัง ขอให้เดินต่อไป
สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้
เพื่อให้รู้ว่า เราจะช
นะตัวเองได้ไหม